เริ่มต้นกันที่เรื่องราวของกีฬาแห่งชาตินครสวรรค์เกม
นะครับกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ
สุดไฮไลท์ที่ส่งกันมานะครับในวันนี้อยู่ที่วิ่งหนึ่งร้อยเมตรชายและหนึ่งร้อยเมตรหญิงครับ
ซึ่งปรากฏว่าแชมป์นั้นยังรักษาตำแหน่งได้ทั้งคู่
ติดตามรายงานได้จากคุณเกริกชัยคุณโทครับ

ไฮไลท์วันนี้กรีธาชิงกันวันล่านะครับ
โดย หนึ่งร้อย เมตรชายเจ้ามิ้วธีรพงศ์มีนาพะลมกดจากสุราษฎร์ธานี
คว้าแชมป์สมัยที่สี่ไปครองครับ
กรีธาวันนี้ชิงมากที่สุด สิบสอง เหรียญทองไฮไลท์วิ่ง หนึ่งร้อย เมตรชายรอบชิงชนะเลิศ
ซึ่งมีลมกดทีมชาติไทยลงประชันฝีเท้าอย่างคับข้าง
ปรากฏว่าเจ้ามิ้วจิรพงศ์มีนาพระลมกดจากสุราธานี

วิ่งนำแบบม้วนเดียวจบเข้าเส้นชัยอันดับที่๑
ด้วยเวลา สิบจุดห้าห้า วินาทีคว้าเหรียญทองสมัยที่สี่ไปครอง
เหรียญเงินตกเป็นของนัทพลโสวันจากอุดรธานี
และเหรียญทองแดงบัณฑิตช่วงชัยจากปราจีนบุรี
ดีใจนะครับที่ ยังรักษาแชมป์ได้ในปีนี้นะครับ
เพราะว่าก่อนที่จะมาแข่งกีฬาแห่งชาติที่ นครสวรรค์นะครับ
ผมก็มีอาการเจ็บที่ขาหนีบด้านขวา
ผลงานออกมาขนาดนี้ก็ถือว่าดีใจมากแล้วครับที่รักษาแชมป์ไว้ได้
ต่อที่วิ่ง หนึ่งร้อย เมตรหญิงรอบชิงชนะเลิศน้องก้อยทัศพรวรรณกิจ
ลมกรดสาวทีมชาติจากบุรีรำแชมป์เก่าครั้งที่แล้ว
วิ่งออกตัวทิ้งคู่แข่งแบบขาดลอย
คว้าเหรียญทองไปครองด้วยสถิติ สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด วินาที
เหรียญเงินจินตลาเสียงดีจากพังงาและเหรียญทองแดงสุภาวันทิปัตย์จากชุมพร
คว้างจากหญิงรอบชิงชนะเลิศที่ภายในสนามกีฬาจังหวัดนครสวรรค์
สุเบนรัฐอินแสงแชมป์ซีเกมสามสมัยจากสุราธานี
ยังโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมคว่างได้สมราคาแชมป์เก่า
คว้าเหรียญทองไปครองด้วยระยะ ห้าสิบแปดจุดสองหนึ่ง เมตร
ทำลายสถิติกีฬาแห่งชาติของตัวเองได้สำเร็จ
โดยเจ้าตัวเผยว่าพอใจกับการทำลายสถิติในครั้งนี้
แต่เสียดายที่คว่างไม่ถึงหกสิบเอ็ดเมตร
ซึ่งหากคว้างได้จะได้สิทธิ์คว้าโควต้าโอลิมปิกเกมที่ประเทศบราซิลทันที
ที่คาดไว้ก็คือทำลายสถิติด้วยสถิติหก เอ่อ ห้าสิบแปด เมตรนะคะถามว่าโอลิมปิกมีโอกาสมากไหมที่จะได้ไปถ้า ถ้าดูจากสถิติที่กำลังขึ้นมาตอนนี้ตัวหนูเองที่ทำสถิติได้ประมาณหกสิบ หกสิบ เมตรนะคะก็ยังขาดอีกเก้าสิบเอ็ดเซน ซึ่งจะผ่านเกณฑ์ไปโอลิมปิก เทควันโดวันแรกชิงทั้งหมดสามเหรียญทองคู่สำคัญอยู่ในรุ่นไม่เกินห้าสิบสี่กิโลกรัมชาย
วรัญชัยจงสิริพรปากรจากเชียงรายในมุมน้ำเงิน
ดีกีเหรียญทองแดงเยาวชนชิงแชมป์เอเชีย
พบกับคู่ปรับเก่าอย่างชัยชัดโพอ่อนจากกรุงเทพมหานคร
ซึ่งชายชัดที่แพ้เป็นส่วนใหญ่ในการพบกันก่อนหน้านี้ขึ้นนำห้าต่อสามจนถึงปลายยกที่สอง
แต่วรัญชัยชิงจังหวะเตะศีรษะตีเสมอเป็น หกต่อ หก
จากนั้นยกสุดท้ายวรรณชัยเก็บแต้มสำคัญได้
ก่อนย้ำแค้นเอาชนะชัดชัยไปแบบบุดหวิดเจ็ดต่อหก
คว้าเหรียญทองแรกของตัวเองในกีฬาแห่งชาติได้สำเร็จ
อีกคู่ในรุ่นมากกว่า เจ็ดสิบสาม กิโลกรัมหญิงอดีตจอมเตะทีมชาติไทยอย่างกาญจนาสุขีวาทจากปทุมธานีในมุมน้ำเงิน
โชว์ฟอร์มสมราคาอดีตเหรียญทองแดงเยาวชนชิงแชมป์โลก
ด้วยการเตะเอาชนะประภัสสรประกอบศิลป์จากพังงาไปแบบขาดลอย
คะแนนคว้าเหรียญทองแรกให้กับปฐุมธานีในนครสวรรค์เกม
ว่ายน้ำฟรีสไตล์ หนึ่งร้อย เมตรหญิงรอบชิงชนะเลิศเบญจพรศรีพนมทรเงือกสาวทีมชาติไทยจากสุพรรณบุรีเหรียญทองแดงกีฬาแห่งชาติครั้งที่แล้ว
ยกน้ำหนักชิงชัยวันแรกโดยในรุ่น ห้าสิบหก กิโลกรัมชาย จอมทำลายสถิติเจ้าดุยสินเพชรกรวยทองจากจังหวัดนครราชสีมาในชุดดำ

ด้วยการทำลายสถิติยอดเยี่ยมประชาชนแห่งประเทศไทยในทุกท่า
โดยสแนทยกได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลกรัม
และคลีนแอนเจิกทำได้ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด กิโลกรัม
ทำให้มีน้ำหนักรวม สองร้อยแปดสิบหก กิโลกรัม
กวาดเหรียญทองทุกรุ่นอีกสมัยได้ตามคาด

และเหรียญทองแดงเป็นของนครราชศรีมา
ธนูชิงวันแรกสี่เหรียญทองที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์
ประเภทบุคคลชายคันธนูโค้งกับรอบชิงชนะเลิศ

แชมป์สี่เกมหนึ่งสมัยจากสุโขทัย

มากกว่านัทภูมิผู้สุวรรณจากเจ้าภาพนครสวรรค์ไป ห้า คะแนนเท่านั้น
ส่วนเหรียญทองแดงตกเป็นของจังหวัดสุพรรณบุรี
ต่อที่ประเภทบุคคลหญิงคันธนูโค้งกับรอบชิงชนะเลิศ
หทัยพรพัฒโนดมจากสุพรรณบุรี
ทำได้ ห้าร้อยสี่สิบหก คะแนนคว้าเหรียญทองไปครอง
เหรียญเงินตกเป็นของกรุงเทพมหานคร
และเหรียญทองแดงตกเป็นของอุบลราชธานี
วันพรุ่งนี้ยังมีให้ลุ้นกันถึงเจ็ดสิบแปดเหรียญทองนะครับ

ที่มีการชิงชัยถึงสิบสามเหรียญทอง

ชิงกันทั้งหมดเจ็ดเหรียญทองนะครับ
ซึ่งท่านผู้ชมสามารถติดตามผลการแข่งขันได้
ทุกช่วงข่าวของทางไทยรัฐทีวีครับ
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ